โอ้โหเสือโครงกระทิงป่าอยู่กันครบถ้วนเลยนะจ๊ะเนี่ย
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้านะคะ
วันนี้มาเจอกันในวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ
เราคนไทยนี่นะคะอยู่ร่วมกันในเมืองไทยก็ต้องมีต้นไม้
มีภูเขามีลำทานแม่น้ำทะเลแล้วก็มีสัตว์ป่านี่แหละค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อุดมสมบูรณ์สัตว์ป่า
โดยเฉพาะสัตว์ป่าคุ้มครองก็จะได้อยู่ในบ้านเราไปนานนะคะ
วันนี้มาพบกันก็ต้องเตือนเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
แม้ว่าจะปลายสัปดาห์แล้วนะคะแต่ว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะภาค
ใต้ก็ยังคงมีฝนแต่ว่าในปริมาณถึงน้อยถึงน้อยมากนะคะ
แต่สิ่งที่โดดเด่นชัดเจนก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศ
ท้องฟ้าโปร่งเมฆน้อยนะคะจะมีหมอกบางในตอนเช้าบางพื้นที่
ปัจจัยลักษณะอากาศก็คือมีมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน
ประเทศเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ
ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงมีอากาศเย็นอากาศหนาว
ถึงหนาวจัดบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยยอดภู
แต่บริเวณตอนกลางของประเทศอากาศร้อนเรียกว่าแตกต่างกันสามภาคสามฤดูกาลเลยนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังกันสำหรับใครที่อยู่ตอนไหนของประเทศ
ตอนบนร้อนหนาวหน่อยตอนกลางร้อนหน่อย
ส่วนตอนใต้นะคะก็ระวังเรื่องฝนบ้างบางพื้นที่
แต่คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม
เป็นวันหนึ่งที่เราคนไทยจะได้ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะ
จะเห็นชัดนะคะช่วงเวลาประมาณเที่ยง

ประมาณ สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีบังชัดเจนมากที่สุดที่บ้านเราจะดูได้คือ สิบสอง
ฬิกาห้านาทีแล้วก็จะสิ้นสุดปรากฏการณ์นี้ตอน สิบสามนาฬิกา
แต่ว่าจะแตกต่างกันไปจะดูได้ชัดเจนมากที่สุด
ก็คือภาคใต้หาดใหญ่ภูเก็ตนะคะ
กรุงเทพมหานครก็จะเป็นลักษณะบดบังไม่เต็มดวงนะคะ
เชียงใหม่กาญจนบุรีอุบลราชธานีก็เช่นเดียวกัน
ไปดูภาพรวมเลยดีกว่านะคะทั้งประเทศไทยสามารถรับชมได้อย่างไรกันบ้างนะคะ
นับตั้งแต่ตอนบนของประเทศเชียงรายจะบดบังเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้น
ไล่ลงมาจนสุดเห็นชัดเจนบังมากที่สุด
ก็คืออยู่ที่เบตงจังหวัดยะลานะคะ
บังมากถึง แปดสิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะไปรายงานบรรยากาศสุริยุปราคา
ที่จังหวัดสงขลานะคะก็ติดตามได้ทุกช่วงข่าวกับคุณทัศนัย
นายทัศนัยไปทุกที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ
ที่เกิดขึ้นแต่ว่าถามว่าถ้าอยากจะดูชัดเต็มไปที่ไหน
ก็แนะนำไปที่แถบสิงคโปร์นะคะเขาก็จะมีปรากฏการณ์นั้นบางอย่างชัดเจน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการคาดการณ์พยากรอากาศในวันนี้นะคะ
แล้วก็เตือนกันแบบนี้ทุกวันแล้วกลับมาติดตามกันใหม่
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ